ท่านผู้ชมครับแจ้งเหตุด่วนกันหน่อยนะฮะตอนนี้มีไฟไหม้โรงงานผลิตรองเท้าที่ย่านกิ่งแก้วสมุทรปราการ
นี่คือภาพล่าสุดณขณะนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เผื่อใครอยู่แถวนั้นหรือว่าจะผ่านไปแถวนั้นนะฮะ
แจ้งข่าวเพิ่มเติมกันก็ได้นะครับที่ไลน์ที่หน้าจอ
เพลิงไหม้โรงงานผลิตรองเท้านะครับซอยกิ่งแก้วเก้าทับหนึ่งครับ
เพลิงลุกไหม้รุนแรงมากนะครับอาคารบางส่วนเนี่ยเริ่มซุดลงมาแล้วนะฮะ นี่ฮะ
โรงงานเก็บสารเคมีไว้เยอะด้วย
ตอนนี้รถดับเพลิงมาถึงที่เกิดเหตุสามคัน

คือถ้าใครอยู่ในย่านแถวนี้แล้วเห็นรถดับเพลิง
กำลังวิ่งเข้ามาที่ซอยกิ่งแก้วเก้าทับหนึ่ง

นะครับ อาคารก็ซุดตัวนะครับ
มีสารเคมีอยู่ในโรงงานเยอะด้วยนะครับ

เหตุการณ์กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับ